เรือเนี่ยลำนี้เนี่ยถ้าเกิดถ้าไม่มีเรือลำนี้นี่ลำบากไหม
ถ้ายังเป็นอย่างนี้น้ำเข้าน้ำเข้าอยู่อย่างนี้ชีวิตลำบาก
ลำบากต้องไปนัดเดินก็ไม่ไหว ครับเพราะชีวิตยายแกต้องใช้เรือตลอดครับ
เขาเดินไม่ไหวก็ต้องไปเรือ จะไปไหนก็ใช้เรือ จะไปตล
ไปตลาดอะไรคือยังไงก็พายเรือ ครับ อยู่ในส่วน เพราะฉะนั้นคือเรือของยายเนี่ย
ของยายสมบุญไม่ใช่แค่เอาของไปขายครับแต่มันต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับเข้าไปดูสวนครับไปซื้อของครับ
ไปตลาดไปไหนมาไหนพายเรือตลอด แล้วเป็นเรือสำ ใช้เรือครับ
เล่นไม่ได้รถก็เล่น แกใช้รถไม่เป็น อ่ารถไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ซื้อของ มากหลายอย่างก็ไม่ได้ ต้องมีรถ นะ ยายเอามือ เอามือลงดิไม่ต้องมาถามอ่านั่นครับ ยัง ไงนะ ต้องมี มีรถรถรถเมล์ถึงจะไปได้หลายอย่างรถจากรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้เลย ซื้อไม่ได้หลายอย่าง รถมอเตอร์ไซค์ขี่เป็นไหม ไม่เป็น มอไซค์แกก็กลัวครับนั่ง ไม่เป็น
นั่งอะนั่งก็กลัว นั่งได้ แต่มัน มันไม่รู้จะไปยังไงไม่ นั่งได้ ขับไม่เป็น
มอไซค์จะผ่านบ้านตอนไหนรถเมย์ก็ไม่มีใช่ไหมพายเรือดีกว่า เรา
มีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึง
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง